อะไรตาย กินนมบูดตาย เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟ ไม่มัวมืดมนในฟลอร์ของเรา งวดหน้าอะไรมาลูกงวดหน้า สาม
สองช่องไทยรัฐทีวี
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุดจะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

เข้าสู่การแข่งขันในยกที่สิบระหว่างทีมสามซ่าบางกอกจากกรุงเทพมหานคร
ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพรซึ่งดูแลเด็กๆที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ
จะร้องให้สุดคำ จะรำให้สุดแขน สาม บางกอกสู้ จะเต้นให้สุดแรง สาม
ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวันให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์

พวกเรามังกรจิ๋วเจ้าพระยา
การแข่งขันชิงทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดเดินทางมาถึงยกที่สิบแล้ว
ซึ่งยกนี้น้องๆทั้งสองทีมต้องร้องเพลงตามโจทย์ที่ทางรายการตั้งให้
ซึ่งโจทย์สำหรับครั้งนี้ก็คือ

รักก็บอกชอบก็จีบ
แต่ละทีมก็พยายามออกแบบเพลงโจทย์นี้ให้มีความน่าสนใจมากที่สุด
ไม่รู้ว่ากรรมการจะถูกใจโชว์จากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยา
หรือสามซ่าบางกอก
ต้องมาเอาใจช่วยเด็กพร้อมกันนะครับ

เข้าสู่รายการร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่สิบ
แหม การแข่งขันนะครับเดินทางมาถึงยกที่สิบแล้ว

ทางรายการของเรามีโจทย์พิเศษให้กับน้องทั้งสองทีมไปทำการบ้าน
แล้วแต่ว่าเขาจะคิดว่าอยากจะโชว์อะไรอยากจะร้องเพลงอะไรเพื่อที่จะดึงดูดคะแนนจากคณะกรรมการให้ได้อยู่ในทีมของตัวเองให้มากที่สุดนะครับ

วันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันทั้งสามท่านเลยนะครับ
เพราะว่าใกล้ที่จะถึงรอบชิงชนะเลิศแล้ว
ก็คือคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอด
คุณไอซ์สลันยูคุณสุนารีครับ
สวัสดีจ้า
แม่สุครับยังซ่าอยู่ไหมครับ

แม่จ๋าจริงแล้วเนี่ย
เขาจะขึ้นมาเพียงคนเดียวก็ได้

หรือจะเป็นสามคนเลยทั้งทีมเลยก็ได้

โจทย์เพลงนะครับที่บอกกับน้องไปนะครับที่ทางรายการ

รักก็บอกชอบก็จีบ

ในห้องของเด็กซ่า
มีการแต่งตัวกันเป็นสีสันอะไรของเขากัน
ผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะอาจจะให้คณะกรรมการ

วิธีที่จะดึงดูดแล้วก็ดึงคะแนนจากคณะกรรมการไปได้เนี่ยนะ
ต้องมีเคล็ดลับอะไรบ้างในสำหรับโชว์กันเป็นกลุ่มอย่างนี้นะครับ
คุณแซคครับ แซคครับ ใสๆเลย กระโปรงใสใสพี่แซค พี่แซค ครับ ครับผม
คุณอยู่ไหนอะ

อย่าบอกนะว่าแม่แอบกินผลไม้อยู่

ผม ปอกมาให้เด็กๆเหรอลูกเหรอ ครับ

รรมการมีอะไรให้คำแนะนำกับลูกของผมไหมครับ

แต่กระแสค่ะต้องแนะนำเด็กๆจะขึ้นร้องเพลงแล้ว

ตอนนี้ผลไม้หมดไปสามสี่เข่งแล้วครับผม
คิดว่ามีผลต่อการร้อง

อยากเห็นความสมัครสมานสามัคคี
และก็ความพร้อมเพลียงของการโชว์ร่วมกัน
เพราะฉะนั้นลูกเตรียมความพร้อมให้ดีนะ

แต่สังเกตไหมวันนี้เขาเล่นกันน้อยลงนะ
เหมือนเขาแบบเขามีการดีดกีตรงกีต้า
ใช่ มัวเล่นกันไม่ได้แล้วต้องเอาจริงกันแล้ว
เอาจังแล้วนะ เออต้องจริงจังกันแล้วอะ
ผมว่าน่าจะเป็นทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญา
ขึ้นมาโชว์ก่อนแน่ในยกที่สิบนี้นะครับ
ขอเชิญตัวแทนของทีมเด็กซ่า
พี่หมอ

กลัวเด็กหรือว่ากลัวผมครับ

ผมครับ

เลย เป็นอะไรตาย

ตายนานหรือยัง

นเป็นอะไรตาย

หรือทำไมต้องเป็นผีทั้งหมดเลยลูก
ตาย

ย
น้องพิมพ์ พิมพ์
เป็นอะไรตายคะ รอคนรัก
จนตายค่ะ
เป็นเรื่องราวของแม่นาคกับพี่ม่าครับ

จนตาย
ยคนสุดท้าย
เป็นเรื่องราวของแม่นาคกับพี่ม่าครับ
เป็นเรื่องราวของแม่นาคกับพี่ม่าครับ

เป็นเรื่องราวของแม่นาคกับพี่มากครับ

น้องพรีมเป็นแม่นาคเหรอคะ?
ค่ะ อ๋อแล้วนาคนี่เขาจะบวชเมื่อไหร่
คะ เอาอย่างนี้ดีกว่าอยาก

ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ครับ
ผมผมบวชมาแล้วครับ ครับผม ครับ ครับผม มาส่งเด็กๆใช่ไหมลูก

เหลือนะครับผมก็ขอให้กำลังใจ

เป็นกำลังใจให้กับทั้งสามคนนะลูก

แซคชุมแพรครับ หนูยังอยู่ใช่ไหมลูก อยู่นะ มีอะไร
อยากจะบอกกับคุณ คณะกรรมการ

พูดแบบผีด้วย ผีหมา
Keep character นี่เขาไม่มีหลุด

Character มาก ก็เขาเป็น

ไปหมดทุกอย่างเลยนะ ใช่ เอ้ยพวก
ทีมงานเอาน้ำแดงมาถวายหน่อย

สเหมือนสุดเลยนะ

เป็นผีใจดีใช่ไหมจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นนะ งั้นแม่รบ
กวนหน่อยนะลูก งวดหน้าอะไร
มาลูกงวดหน้า
เลขอะไรลูกบอกแม่ซะหน่อยสิลูกทำ
นิ้วมือเนี่ยตรง เออ สาม
สองช่องไทยรัฐทีวี พีค
อยู่เป็น เดี๋ยวทำไม

เอานมไม่บูดมาถวาย โอ้ยน่ารัก

เพลงดวงจิตอยากจะพูดอยาก

โอ้ไม่มีหลุดเลยนะ
น่ากลัวนะ
เอา

หนูเต็มสามสิบ

เอาแดด

อย่าไปแกล้งเขา สิลู ไปหลอกเขา

จะไม่มาหลอกอีกเลย

น่ากลัวน่ากลัว

สามคนนะครับวันนี้เพลงอะไรลูกที่จะนำมาโชว์

รักเธอแล้วใจก็มีเสียง

ผียังไงเนี่ย

จะเป็นยังไงเนาะ อะไรนะ
ชมได้เลยค่ะ
เมื่อยก็พูดปกติก็ได้ลูกเมื่อย
เขาเป็นผีอยู่แม่ เออเออนะ

นั่นน่ะสิ นี่ผมก็ไม่รู้พร้อมพวกคุณนะครับเนี่ย โอ้
เห็นเขาแต่งอย่างนี้มันน่าจะเป็นเพลงแบบหวาน
หรือว่าเพลง ไท ความรัก ไทยๆอะไรอย่างนั้นน่ะ หลอน

อยากได้กำลังใจจากกองเชียร์ของเราไหมคะ

มีอะไรจะพูดกับครูบุภาราตรีไหมคะ?
หนูอยากได้น้ำแดง
ช่วยกันนำน้ำแดงมาถวายหน่อยนะ
วันนี้จะได้สามสิบค่ะ

ต้องเก็บสะสมคะแนนไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ

พร้อมสู้ค่ะ ดีมาก น่ารัก

จากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยา

ครับ ใครเป็นคนเลือกเพลงนี้ครับ
ก็พวกเราประชุมช่วยๆกันเลือกเพลงนี้ครับ

เราอยากทำโชว์ให้มีความแปลกใหม่ค่ะ
เพราะว่าอยากจะทำให้มันมีกลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งค่ะ
เพราะว่าแต่เดิมเพลงนี้เป็นเพลงป๊อปค่ะ
ก็เลยอยากจะนำเรื่องเกี่ยวกับแม่นาคมาผสมผสานค่ะ
จะได้เป็นเกี่ยวกับเพลงบอกรักค่ะ ตามโจทย์เลยค่ะ
แล้วน้องเกรทนะครับมีส่วนร่วมอะไรในโชว์นี้ครับ

โอเคค่ะอย่างนั้นทำให้เต็มที่นะคะ

อย่างนั้นลุยเลย
รักเธอแล้วใจต้องมีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงกว่าเก่า ให้คะแนนหนูเยอะๆนะครับ
โชว์แรกของโจทย์เพลงรักก็บอกชอบก็จีบ
คือโชว์จากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยา
ที่น้องลงทุนแต่งเป็นผี

โชว์นี้จะน่าดูขนาดไหน
มาชมกันเลยครับ
พี่มากค่ะ พี่มากค่ะ
กลับมารับลูกกับเมียก่อน
อย่าเพิ่งหนีไปเที่ยวสิจ๊ะ
พี่มาขา
น่าคิดถึงพี่มากเหลือเกิน
ใจจะขาดแล้ว
พี่มาค่ะ
โชว์
โชว์

อ้าวอ้าวอ้าวอ้าวอ้าว
โอ้
พี่มาขอ
ลองเก็บตัวเงียบ
เหนื่อยมามากลองอยู่เงียบเงียบ
อยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด

ไม่ออกไปเที่ยว
เบื่อคนมากพอเจอเธอเข้า
ก็ทำยากทั้งที่เคยตั้งใจ
พักหัวใจช่วงหนึ่ง
ก็ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้ว
ก็ยิ่งได้ใกล้เธอคนดี
ยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน

ก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบันเลงลงไป
ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟลอร์ของเรา
จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
ก็จังว่าใจเต้น บอกเธอใช่คนอื่นว่าไม่ ก็ว่าใช่
เพราะว่าใจฉันเองรักเสียงเพลงของเธอ
ก็ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้ว
ใจเมื่อเธอดึงดูดขนาดนี้ก็ยิ่งได้ใกล้เธอคนดี
ยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน
รักเธอแล้วใจต้องมีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป
ลูกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงกว่าเก่า
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟลอร์ของเรา
จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้ว
ใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ก็ยิ่งได้แค่เธอคนเดียว
ยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป
ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงกว่าเก่า
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟลอของเรา
จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟลอร์ของเรา
จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่มากค่ะ
คณะกรรมการค่ะ
ให้คะแนนหนูเยอะๆนะคะ
โอ้โฮไม่ต้อง
เสียงหัวเราะด้วยนะ
โอ้ย

ค่ะ ขึ้นมานะบรรยากาศแบบโอ้โห
มาซะมืดมนต์อลหม่านกันเลยเชียวน่ากลัวมาก
โอ้โห แต่ชอบอยู่ท่านึงอะ
ถ้าผีดึงดาวเนี่ย
โอ้โหแม่คุณ สะใจจริงๆ
ไม่มาดูข้างหน้าเอมอยู่ข้างหลังไงไม่เห็นไง
มา อะแล้วเอ่อผีตัวน้อยผีผีตัวน้อยทำให้

ดึงดาวลูก ตา ตาเหลือก มันเขี้ยวอะ

เออ ใครสอนคิดเองป่ะลูกฮะ

ผมว่านะโชว์นี้โอ้โหประทับอกประทับใจแน่นะครับ

หมาไม่ใช่ในเครื่องด้วยนะไม่ใช่เป็นหมาคอมด้วยนะ

หมาไหนอะ
ไหนทำเล็บ ธรรมดา ไม่เชื่อไม่จริงครับไม่เชื่อไหน
ทำได้ทำได้ลูกอะนะจริงเปล่าไหน

โอ้เก่งเนอะ

หมาตาเหลือกอย่างเงี้ยตาเหลือกหมดเลยไหม เออเก่งอะ

เอาละครับถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการแล้วครับว่าโชว์นี้
จากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญานครสวรรค์นะครับ
จะเป็นอย่างไรบ้างพี่สุเลยครับ

ก็คือเขาบอกว่าเขาเป็นทีมจริง ๆ ด้วย อืม

มาเข้ากันได้แล้วมันผสมผสานแล้วมันน่ารักมาก
มันเห็นบรรยากาศครอบครัวของผีครอบครัวหนึ่ง อ่าฮะ
ที่เขารักกันแล้วก็มาหยอกล้อกัน
เขาต่อว่าต่อขานกันในความรักของพวกเขา
ซึ่ง พยานรักตัวน้อยก็อุ้ย
ผีน้อยกระดีกระดามากน่ารัก
น่ารักจริงเลยต้องชื่นชมนะลูกนะก็คือ
ในระหว่างที่แสดงพวกหนูทำได้ดีมากเก่งมากนะชื่นชมลูก
การแสดงเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
แต่ทุกคนเหมือนเป๊ะมากเก่งครับมืออาชีพจริงๆค่ะ

หนึ่งท่านผ่านไปแล้วนะครับ

เพราะว่าเวลาหนูทำอะพี่ก็ทำไปด้วย

โอ้ปวดตาแล้วหนูอยู่อย่างนั้นได้ตั้งนาน

ระหว่างที่ผีพ่อผีแม่เนี่ยก็ร้องกันไปเนอะ
ผีลูกก็ดิ้นไปมองไปนะ
เตือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟ
ไม่มัวมืดมนในฟลอของเรา
กว่าจะทำโชว์แบบนี้ได้เนี่ยต้องซ้อมนะ
ใช่ ต้องใช้ เวลานะ ใช่แล้วก็ต้องตั้งใจมากจริง ๆ ซ้อมต้อง ซ้อม
ขอบคุณมากๆกับโชว์ดีๆวันนี้ครับ ขอบคุณครับ

คือไอ้เจ้าตัวเล็กเกรซ

เห็นไหมทิเท่เขาเขาเขาดึงผ้าสบายแม่
แล้วก็
นี่เกดลูกไม่ต้องน้อยใจว่าเพลงนี้ลูกไม่ได้ร้อง

ลูกคือตัวขโมยซีน

เขาเรียกคนขโมยซีนเลย
ให้พี่ไมโครโฟนกับพี่พีมนะหนักไปทางร้อง
การแสดงการเต้นก็เป็นเกรสไป

แต่เกรสก็เด่นไม่แพ้พี่พีมกับพี่ไมโครโฟนเลยนะลูก
โอ้โหแค่เต้นดึงดาวก็เหลือรับประทานแล้วลูก
สนุกแบบหลอนๆอะไรเงี้ยเออดีว่ะ
อันนี้ขอชมเลยนะลูกเป็นอะไรที่แปลกใหม่
เข้าใจอันนี้ไอเดียดีมากเลย
เก่งเป็นทีมเวิร์คที่สุดยอดเก่งมาก
เอาแล้ว
แล้วยิ้มได้แล้วลูกยิ้มได้ยิ้มได้เออยิ้มได้
เอาละครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่คณะกรรมการ
ต้องให้คะแนนกับทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญา
และคะแนนของทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาคือ
ใดเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟลอ

เป็นโชว์ที่มีความคิดสร้างสรรค์มาก
นำเพลงสตริงมาดัดแปลงให้มีทำนองเพลงลูกทุ่ง
แถมยังแฝงเรื่องราวความรักของผี

กรรมการจะเทคะแนนให้หมดหน้าตักหรือไม่

ถึงเวลาแล้วครับว่าคณะกรรมการทั้งสามท่าน

คะแนนทำให้ตอนนี้คะแนนสะสมพุ่งขึ้นเป็นสองร้อยเจ็ดสิบเก้าคะแนน การต่อสู้ในยกที่สิบกับโจทย์เพลงรักก็บอกชอบก็จีบผ่านไปครึ่งทางแล้วเห็นผลคะแนนของคู่แข่งแล้วทีมสามซ่าบางกอก